วันนี้เนี่ยถ้าเกิดนับเวลาตั้งแต่สองทุ่มครึ่งของวันที่เก้ามกราคม
จนกระทั่งวินาทีที่เราอ่านข่าวเข้าสู่วันที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าสองทุ่มคืนนี้ก็จะครบหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะคะ
ปล้นทองอย่างเดียวปล้นชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปด้วย

เมื่อวานนี้ค่ะสักประมาณสองทุ่มเสร็จ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ก็ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะนี่กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งวันนี้
พบตรลงพื้นที่ไปไปประชุมสักประมาณกว่าสองชั่วโมง
ติดตามความคืบหน้าการทำคดีนี้
พบตรพูดน่าสนใจ
พบตรบอกว่าสื่อนี่แหละที่เป็นคนแหวกย่าให้งูตื่น
ตอนนี้คาดว่าคนร้ายหรือโจรเนี่ยมันหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
น่าจะอยู่แนวชายแดนไม่จุดไหนก็จุดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นขอร้องสื่อทำหน้าที่เวลาคุณนำเสนอข่าวเนี่ย
คุณอย่าไปคิดเองเออเองให้รอตำรวจแถลงข่าว
ทานโทษนะคะพบตรที่ผ่านมาเราเองเนี่ยเป็นสื่อหลัก
สื่อทีวีเรารอผู้การลบบุรีเนี่ยแถลงข่าว
แล้วเรานำข้อมูลมารายงานให้กับพี่น้องประชาชนทราบ
เราก็ทำแบบนี้ฉันไม่แน่ใจว่าผบตรหมายถึงสื่อไหนนะคะ
แต่เราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่
คุณผู้ชมฟังเสียงผบตรช่วงนี้กันหน่อยค่ะ ซึ่งซึ่งเราไม่เฉพาะ ผู้สื่อข่าว ให้ข่าวทุกวันนะครับเป็นผมผมก็ไม่อยู่ครับผมไปก่อนแล้ว
ผมเชื่อว่าไปด้วยตัวเองนะแล้วผมเชื่อว่าขณะนี้ก็อยู่แถวแถวน่าจะ ชายชายแดนแล้วล่ะ รอฟังข่าวอีกวันสองวันผมเชื่อว่าเขาก็ไปแล้วถ้าถ้ายังลงข่าวกันแบบนี้นะ
เอาล่ะตอนนี้เนี่ยลึกแล้วพบตรเชื่อว่าโจรปล้นทองรายนี้
ออกนอกพื้นที่ไปแล้วแล้วน่าจะอยู่แถวแนวชายแดน
แล้วไม่แน่ใจว่าจะไปประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า
แต่พบตรก็ยังยืนยันว่าข่าวดีก็คือ
ภายในวันสองวันนี้แหละจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้ที่เราเล่าข่าวกันไป
คือตำรวจเองก็พยายามตีวงให้แคบลง
ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้มีสามราย
ก็คือหนึ่งลูกหลานผู้มีอิทธิพลในท้องที่ ค่ะ
คนมีสีและสามพลเรือน
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมสองคนนะคะที่เข้าข่าย
คนที่เราบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
เมื่อวานนี้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
กับตำรวจนะคะก็คือคนแรก
นายธนพลเงินเมย
เมื่อวานนี้ค่ะก็ นายธนพลเงินเมย

อำเภอเมืองลบบุรีได้พาหลานชายซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับการชิงทรัพย์ก็คือชิงทองที่ห้างโรบินสันนายชัยพงศ์เนี่ย
ได้มีการแสดงหลักฐานด้วยนะไม่ใช่มามือเปล่านะคะ
หลักฐานเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดบอกว่า
ในขณะที่เกิดเหตุที่ห้างโรบินสันค่ำคืนของวันที่เก้า
มกราคมสักประมาณสองทุ่มสี่สิบซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ห้างใกล้จะผิดใกล้จะปิด
ตนเองกำลังเดินทางกลับจากที่ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยจู่ก็มีกระแสข่าวว่าตำรวจเนี่ย
มาสอบหาเขาที่บ้านมาสอบถามหาเขาที่บ้าน
ก็เลยทำให้ไม่สบายใจเพราะฉะนั้นแล้ว
ผมมายืนยันความบริสุทธิ์ใจเชิญฟังเสียงนายชัยพงศ์
ค่ะ เคยเป็นทหารไหมฮะ ไม่เคยครับผม เคยยิงปืนอะไรอย่างนี้ไหมคะ หมายถึงฝึกหรือว่า เคยครับ
ไม่ครับก็ไปยิงสนามยิงปืนเฉยครับ
เก้าประมาณสองทุ่มกว่าๆตอนนั้นคุณทำอะไรอยู่ ก็ออกจากบริษัทมา
สองทุ่มกว่าก็ขับรถปกติเข้าบ้านครับผม
ถึงบ้านปุ๊บแล้วก็ได้ยินเสียงไซเลน

ก็มีผมคุยกับแฟนแล้วก็มีผมขับ
ผ่านร้านค้าตรงตลาดนั้นตรงนั้นก็มีกล้อง
บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วผมไม่ได้ทำครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องมาถึงขนาดนี้
ก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจอะเนาะแล้วตำรวจเขาทำไงต่อ
หลังจากนั้นแล้วตำรวจก็ก็โอเครับทราบว่าเขาเป็นคนที่บริสุทธิ์ใจ
โดยเฉพาะจังหวะหนึ่งตำรวจให้นายชัยพงศ์ใส่เสื้อกั๊ก
นี่เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวคุณภูริพัฒน์บุญนิน
แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีถ่ายได้ไกลนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้นะว่าพาไปที่ไหนต่อ
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าคุณชัยพงศ์เนี่ยก็เข้าข่ายเป็นหนึ่งในสามผู้ต้องสงสัย
เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนที่เป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
อันนี้หนึ่งล่ะสองมีปืนคล้ายกับของผู้ต้องผู้โจร
แล้วก็ส่วนนี้ค่ะรถมอเตอร์ไซค์ก็คล้ายกันแต่คนละยี่ห้อก็คือดำแดงเหมือนกันเนี่ยนะคะ
แต่เอาล่ะเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วอีกคนหนึ่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เป็นผู้ต้องสงสัยเฉยเลยอดีตนายสิบทหารเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นข้าราชการ
ไม่ได้เป็นทหารแล้วคนนี้ค่ะชื่อว่านายถาปนนปรีชาจารย์
หรือว่าเอิร์ธอายุ สี่สิบ ปี เมื่อวานนี้ตัดสินใจเลยนะคะ ไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เอาภาพเขาเนี่ย ไปเอาจากทะเบียนราษฎร์อะคุณ เอาภาพเอาข้อมูลเขาไปแชร์ต่อบอกว่าเขาคือคนร้ายที่ปล้นทอง อืม ครับ ค่ะ
เขาบอกว่านี่ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับคนที่แชร์ภาพผมต่อ
แล้วก็เอาภาพผมมาลงสื่อโซเชียลแบบนี้
แล้วเมื่อวานนอกจากที่จะมาแจ้งความแล้วเนี่ยนะคะ
เขาเองกระโดดให้สื่อดูเลยนะว่าเขาเนี่ยขาเขาไม่ได้มีปัญหา
คือลักษณะของคนร้ายตอนที่ไปปล้นทองเนี่ย

คุณถาปนนท์บอกว่าตนเองเป็นอดีตนักเรียนนายสิบทหารบก
แต่ยังไม่ได้รับราชการเพราะลาออกก่อนเรียนจบ
ปัจจุบันทำงานบริษัทเอกชนไม่มีอาวุธปืน
วันก่อเหตุเห็นตำรวจและกู้ภัยวิ่งวุ่นกันไปหมดเลย
จึงตามไปดูที่ห้างแต่ก็ยืนดูตำรวจ
ยืนดูเจ้าหน้าที่ ห่างจากแนวกั้น
คือผมเนี่ยไปทำธุระแถวนั้นพอดี
ถามว่าผมอยู่ในจุดเกิดเหตุวันที่มีการจี้ชิงทองไหม
ผมก็อยู่แต่ผมไปเนี่ยไม่ใช่เป็นคนไปจี้
ผมไปในฐานะผู้สังเกตการณ์เป็นประชาชนคนหนึ่ง
ฟังเสียงคุณถาปนนหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแต่ตอนนี้
ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วค่ะ ครับ
แล้วก็ จากทรสิบสี่ ครับผม

มีข้อความว่ามึงโดนมึงโดนอะไรประมาณนี้
อ่า ข้อความตรงนั้นทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างคะที่เราเห็นณตอนนั้น
คือผมตกใจตกใจรู้สึกว่า เกี่ยวข้องอะไรด้วยวะอะไรประมาณนี้
ช่วงที่เกิดเหตุ ถ้าผมได้กล้องจาก สพตท่าหินเนี่ย
ผมจะส่งแฟนประมาณสองทุ่มสี่สิบครับผมรถเข้ามาประมาณนั้น
แล้วก็หลังจากนั้นผมจะส่งผมก็ขับรถกลับบ้านเลย
แต่ระหว่างทางเนี่ยผมจะเห็นรถกู้ภัยวิ่งกันอยู่
ผมก็ขับตามไปดูแล้วก็เลี้ยวไปทางที่โรบินสัน หลายคนที่มีชื่อพัวพันอยู่ในข่าวเขาก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่ยังไงซะนะครับทางไทยรัฐทีวีของเราก็จะติดตามข่าวนี้ในทุกช่วงเบรกข่าวของเราติดตามกันได้ตลอดทั้งวันนะครับ